ครับดูคดีนี้หน่อยนี่เป็นคดีดังนะครับ
ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะฮะเมื่อปีห้าเก้า
วันนี้มีคำพิพากษาของศาลออกมานะครับ คดีที่น้องจูน
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับน้องจูนเนี่ยถูกอดีตสามี
ซึ่งเป็นนายทหารทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
วันนี้สารอ่านคำพิพากษาแล้วนะครับศาลมณฑลทหารบกที่สิบห้าจังหวัด
ชรบุรีอ่านคำพิพากษา คดีนางสาว สุกฤตาสุภานิน
หรือว่าน้องจูนพนักงานราชการสังกัดค่ายธนรัฐ
ปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันถูกอดีตสามี
ซึ่งเป็นทหารยศร้อยตรีค่ายธนรัฐที่ปรานบุรีอายุยี่สิบสี่ปี
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
นานสามเดือนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ในท้องที่สพสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ช่วงเกิดเหตุอยู่ระหว่างการประกาศใช้กฎอายการศึกนะครับ
คดีจึงเข้าสู่การพิจารณาคดีของศาลทหารนะครับ ช่วงนั้นคดีนี้ถือว่าเป็นคดีดัง
และมีการเกาะติดทำข่าวกันมากมายนะฮะวันนี้น้องจูนเนี่ยมาฟังคำพิพากษาของศาลนะครับ
เป็นคำพิพากษาสารชั้นต้นของสารทหารนะครับมากับคุณแม่แล้วก็ญาติญาติรวมห้าคน
ขณะที่ฝั่งของอดีตสามีที่เป็นนายทหารยศร้อยตรีเดินทางมากับครอบครัวประมาณสิบคน
คดีนี้อายการยื่นฟ้อง นายทหารยศร้อยตรีสามข้อหาคือพยายามฆ่าเรื่องของอาวุธปืน
แล้วก็ข้อหาชิงทรัพย์ด้วย สารใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ข้อหาพยายามฆ่าสารพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยไม่มีเจตนาจะฆ่าผู้เสียหาย
แต่เป็นการทำร้ายร่างกายเนื่องจากบันดาลโทษะเป็นเหตุให้ผู้เสียหายบาดเจ็บสาหัส
พิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือนแต่จำเลยไม่เคยกระทำความผิดและไม่เคยถูกลงโทษ
โทษจำคุกหนึ่งปีหกเดือนจึงให้รอลงอาญาสองปีปรับเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ส่วนข้อหาเรื่องอาวุธปืนนำสืบไม่ได้ยกประโยชน์ให้จำเลย
ข้อหาเรื่องชิงทรัพย์ไม่สามารถนำสืบได้ยกประโยชน์ให้จำเลยเช่นกัน นะฮะ ค่ะ
ก็คือถูกจำคุกหนึ่งปีหกเดือนแต่ให้รอลงอาญาสองปีนะครับ
คุณแม่ของน้องจูนบอกกับสื่อมวลชนหลังฟังคำพิพากษาของศาลนะครับ
บอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะตั้งใจทำมาหากินต่อไปเอาเวลาไปทำของขวัญขายหารายได้เลี้ยงดูครอบครัว
แม่ก็ ยืนยันคำเดิมนะคะว่า ไม่ว่าผลตัดสินจะออกมาเป็นแบบไหนลักษณะไหน
แม่ก็เคารพในการตัดสินของศาล สำหรับ แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างแม่ที่เลี้ยงน้องจูนมา
ปีกับการต่อสู้ ที่แม่ต่อสู้มาเพื่อลูก

ก็ทำดีที่สุดแล้ว ยังไงแม่ก็ยังได้ลูกของแม่กลับคืนมา
ฟังอย่างนี้ทางฝั่งของน้องจูนหรือคุณแม่อาจจะไม่ได้อุทธรณ์อาจจะตัดสินใจไม่อุทธรณ์นะครับน้องจูนตอนนี้ก็กลับไปทำงานตามปกตินะฮะ ค่ะอืมคดีนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราอยากให้คุณผู้ชม